คุณผู้ชมมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่นครนายกนะคะ
หัวหน้างานเห็นว่าลูกน้องขาดงานไปสิบวันแล้ว
ไม่แจ้งด้วยเลยไปตามที่บ้าน
ปรากฏว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านสิบวันแล้ว
ที่น่าสงสารคือในบ้านมีคุณแม่วัยแปดสิบกว่าปีอาศัยอยู่ด้วย

อยู่ด้วยกันกับศพลูกมาเป็นสิบวันนะคะ
โอ้โหเรื่องนี้ใครได้ฟังเขาบอกว่าสงสารและเห็นใจคุณแม่มาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายกนะคะ
นายวัญชัยสอนศรีหัวหน้างานป้องกันองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกเนี่ย
เห็นว่าลูกน้องก็คือนายสิริอรุณหนูหนี
ขาดงานตั้งแต่สิบมกราคมแล้ว
วันที่ยี่สิบมกราคมให้คนขับรถมาดู
บ้านเนี่ยปิดประตูแต่มีกลิ่นเหม็นโชยออกมาชัดเจนเลยค่ะ
รีบโทรหาญาตินายสิริอรุณให้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
พอญาติกับตำรวจมาถึงเนี่ยเปิดประตูเข้าไป
คนแรกที่เจอคือเจอคุณยายสำลีหนูมณีวัยแปดสิบหกปี
นอนอยู่บนเตียงแต่ในห้องน้ำสิคะ
เจอศพนายสิริอรุณค่ะนอนหงายจนศพขึ้นอืด

ถามญาติญาติญาติญาติเล่าว่านายสิริอรุณผู้ตายเนี่ยอยู่กับแม่

นายสิริอรุณเองก็มีโรคประจำตัวนะคะ
โรคหัวใจเบาหวานความดันแล้วก็เกี่ยวกับไขมันด้วย
เบื้องต้นก็น่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวนี่แหละค่ะ
ตำรวจถามคุณยายสำลีนะคะว่ายายยายอยู่กับใคร
ยายแกก็ตอบว่าอยู่กับลูกชายแต่ไม่รู้ลูกชายหายไปไหน
นี่ยายยังไม่ได้กินข้าวเลยที่ผ่านมากินแต่น้ำเปล่ากับกล้วยและส้มที่มีอยู่ในบ้านค่ะ
เนี่ยค่ะ ตำรวจก็โอ้โหเบื้องต้นนะก็ต้องเอาศพออกมาไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ

วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอคุณยายสำลีนะคะยายแกก็จับมือแล้วเรียกผู้สื่อข่าวว่าลูกโอ้โห
ทีมข่าวนี่หันหลังไปปาดน้ำตากันแทบไม่ทันจริงอะค่ะต้องปลอบใจคุณยายอยู่ยกใหญ่เลยนะคะ
ถามญาติญาติบอกว่าช่วงเที่ยงเนี่ยกู้ภัยมารับศพนายสิริอรุณไปชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ที่ไม่สวดอภิษฐรรมเพราะว่าเขาเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะคะ

คุณยายพอชาปนกิจอะไรไปแล้วเนี่ยก็เลยกะว่า
ก็ต้องให้ลูกชายของนายศรีอรุณซึ่งก็เป็นหลานคุณยายเนี่ย
มาดูแลคุณยายต่อไปนะคะคือตอนนี้คุณยายเองแกก็
ไม่รู้แกจะจำได้ไหมหรือแกจะรู้หรือยังว่าลูกชายไม่อยู่แล้วอะ
ค่ะ เรื่องเศร้านะคะแต่ว่าก็คงต้องส่งไปอยู่ในความดูแลของครอบครัว
นั่งอยู่กับคนในครอบครัวนะคะ